ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดีมาดูคดีอุกอาจเกิดขึ้นที่กาลสินนะคะ
มีคนร้ายค่ะถือมีดเข้าไปเลยนะเข้าไปที่บ้านตำรวจนายหนึ่งค่ะ
เข้าไปแทงไม่ยั้งเลยนะคะยี่สิบแผลนอกจากนี้ใช้มีดอันเดียวกันเนี่ย
มาเฉือนเจ้าโลกของตำรวจนายนี้คือเฉือนขาดทิ้งไปเลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจนายนี้เสียชีวิตคาที่ภายในบ้านพักนะคะ
หลังจากก่อเหตุคนร้ายหลบหนีไปค่ะจุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้นะคะ
อยู่ที่อำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกาลสินตำรวจพร้อมทีมแพทย์และกู้ภัย
หลังจากได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปเลยค่ะในจุดเกิดเหตุพบร่างของผู้เสียชีวิต
สภาพตอนที่ไปถึงคือนอนหงายจมกองเลือดมีรอยแทงทั่วร่างกายเลยนะคะ
ประมาณยี่สิบกว่าแผลได้อวัยวะเพศถูกตัดขาด
ทราบชื่อภายหลังพันตำรวจโทจำรัฐดลเจืออายุห้าสิบเจ็ดปี
ตรวจสอบรอบบ้านค่ะเจ้าหน้าที่พบรอยเผาไหม้หลายจุด
นอกจากนี้พบร่องรอยการเผาที่ท้ายรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีขาว
ส่วนที่บริเวณหน้าบ้านพบกระป๋องเบียร์สามกระป๋องคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายนะคะ
คือดื่มย้อมใจแล้วก็เข้าไปเกาะเหตุ
สอบถามลูกชายผู้ตายทราบว่ามูลเหตุจูงใจ
การก่อเหตุครั้งนี้น่าจะเกิดจากสามีเก่าของหญิงสาวที่มาติดพันผู้ตาย
เกิดความหึงหวงขึ้นมาโดยหญิงสาวเคยบอกกับผู้ตายว่า
กับสามีไปแล้วตัวดิฉันเนี่ยตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่มีสามี
แต่ผู้ตายมาพบตอนหลังว่าอ้าว ยังมีสามีอยู่เนี่ย
ยังไม่ได้เลิกลากันก็เลยพยายามตีตัวออกห่างนะคะ
เอาฟังเสียงลูกชายเล่ารายละเอียดหน่อยค่ะ บ่ได้มีปัญหาครับ แต่เห็นว่าที่พี่ว่าไอ้ว่า ผู้หญิงคนนี้ที่บอกแล้วไว้ว่าว่า เอ่อบ่เคยมีผู้ชายจังซี่นะ
ตำรวจก็ต้องเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะ
ส่วนศพส่งชนะสูตรต่อที่ขอนแก่น ขณะที่ชุดสืบสวนค่ะ
ออกติดตามตัวคนร้ายเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีอย่างดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ